คุณผู้ชมครับทีมข่าวนั้นมีการพูดคุยนะครับ
กับผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนอุบลราชธานีครับเขาไปทำงานอิสราเอลนะ
ได้เล่านาทีหนีตายจากเหตุสู้รบให้ฟัง
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสหนึ่งกรณีนะครับ
เดี๋ยวลองไปฟังที่เขาเล่าหน่อยครับ
ตอนนี้ก็ยังมีการยิงกันครับมีทหารครับมีทหารลงพื้นที่
โอ้สดสดร้อนร้อน ยังมี
ครับผมยังมีทหารลงพื้นที่ครับ
ยังมีเสียงยิงตลอดครับ คือทางฝ่ายอิสราเอลยิงโต้ไปตลอดครับ
กลัวก็กลัวนะครับแต่ก็ดูสถานการณ์ก่อนครับว่า
มันจะยังไงถ้าร้ายแรงมันก็ต้องคงกลับจริงอะครับ

เป็นนุ่มอุบลราชธานีครับไปทำงานอิสราเอลสี่ปีนะครับ
อยู่ในชุมชนเกษตรโมชาฟอยู่ทางตอนล่างของอิสราเอล
กิโลเมตรจากบริเวณฉนวนกาซ่าพี่กะเต็น
คุณผู้ชมใกล้มากนะฮะเปิดใจนะครับบอกว่าวันนี้เนี่ย
เข้าสู่วันที่หกแล้วนะครับหลังจากการสู้รบ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังวันแรกเลยวันที่ถล่มเนี่ย
วันเสาร์ที่ผ่านมาครับโจมตีทางอากาศ
ก่อนจากนั้นมีเสียงไซเรนครับเตือนแล้วก็กลุ่มฮามาส
โจมตีภาคพื้นดินยิงถล่มพยายามจะบุกเข้ามาในหมู่บ้าน
ตัวเองแล้วก็เพื่อนแรงงานไทยสักประมาณ สี่สิบ คนกำลังออกไปทำงานครับ
คราวนี้ก็วิ่งหนีตายกันหนีระเบิดหนีปืนครับ
หลบในหลุมหลบภัยระหว่างทางฝั่งอิสราเอลเองก็ยิงตอบโต้นะครับ
แล้วก็จะเห็นว่ากลุ่มแรงงานไทยนั้นคือ
เขาบอกว่ามันจะมีคลิปที่ยืนแบบเบียดเสียดกันในหลุมหลบภัย
ต้องคอยให้กำลังใจกันนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัย
นะครับรอเหตุการณ์สงบลงจึงออกจากหลุมหลบภัย
เพราะยังดีครับตรงจุดนั้นไม่มีใครบาดเจ็บนะ
เอาคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูอีกนิดนึงเนี่ยนะฮะ
ดีที่เขาบุกมาไม่ถึงแคมป์ผมครับแต่มันส่วนมากก็จะเป็นการยิงยิงริมรั้วครับยิงปะทะกันจาก คน คนในหมู่บ้านอิสราเอลยิงปะทะไว้ครับ อันนี้ก็น่าจะตายข้าง

เราจะนอนจะหลับมันก็สะดุ้งกันแล้ว
บึ้ม บึ้มตลอด
นี่ครับอย่างที่ทางคุณอ๊อฟบอกนะครับ

นอนก็นอนไม่ได้ครับมันระแวงตลอดเวลานะครับ
ข้างนอกก็ไปไม่ได้หมู่บ้านถูกปิดตาย

ตอนนี้ได้ยินเสียงปืนเสียงระเบิดตลอดเวลา
กลัวนะครับว่าสุดท้ายกลัวว่าจะถึงคราวของตัวเอง

แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ครับรอทางการไปรับเพียงอย่างเดียว
ตอนนี้มีแรงงานไทยบางส่วนครับ
ลงทะเบียนขอกลับไทยใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์กว่า
ก็จะได้เดินทางกลับขณะนี้จำใจว่า
ต้องอยู่แบบมีสติไปก่อนนะครับขอให้สถานการณ์คลี่คลายนะครับ

เมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นเป็นภาพในหลุมหลบภัยนะ
ที่บอกว่าไปเบียดเสียดกันอยู่ในนั้น
กิโลเมตรจากฉนวนกาซ่าคือใกล้ มาก ในจุดที่บุกเข้ามานะครับใกล้ มาก นะคะ